เรื่องนี้ต้องยิ่งน่ากลัวขึ้นมาใหญ่

หลายคนคิดว่าแป๊บเดียวมีคนไลน์มาไม่เป็นไรดูแวบหนึ่ง
อาจจะเกิดเหตุการณ์เพียงเสี้ยววินาทีแบบรถคันนี้ค่ะ
เหตุการณ์นี้นะคะถูกบันทึกเอาไว้ได้เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมา

เป็นเหตุการณ์จากกล้องติดหน้ารถยนต์ของรถบรรทุกคันหนึ่งนะคะ

อื้อฮือ โอ้ ล้มเลย
แค่ เอื้อม เอื้อมไปหยิบ คว่ำ ค่ะ
คือเอื้อมหยิบมือถือจากด้านข้างมาวางที่คอนโซลด้านหน้า
ถูกต้องยี่เอื้อมหยิบจากเบาะด้านซ้ายนะคะ มาวางแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเอง
คือเป็นช่วงเวลาที่คนขับก็อะไม่เป็นไรหรอกมั้งละสายตาจากถนนประมาณ แปด วินาทีนะคะ
จากนั้นเมื่อหันมามองหน้าถนนเนี่ยก็ไม่ทันที่จะแก้สถานการณ์ค่ะ
ก็เลยพลิกคว่ำลงข้างทางนั่นเอง
อืมคืออันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนเอเชียนะคะ
คนขับรถบรรทุกเนี่ยถ้ามีเสียงก็จะฟังวิทยุอยู่เพลิน
ขับตามสบายอารมณ์วิ่งช่องเลนซ้ายสุดนะคะ
แต่ว่านี่แหละเพียงความประมาทชั่วครู่นะคะ
ก็เกิดเหตุการณ์แบบในคลิปที่บันทึกเอาไว้ได้
ทีมข่าวขอสอบถามไปยังอาสากู้ภัยอายุทยารวมใจนะคะ
ก็ได้รับการเปิดเผยว่าเหตุการณ์นี้เนี่ย
เกิดขึ้นบริเวณถนนสายเอเชียขาเข้ากรุงเทพมหานคร
ช่วงกิโลเมตรที่ ยี่สิบสอง บริเวณหน้าทันทสถาน
ก็เป็นเอ่อเหตุการณ์ที่รถบรรทุกถ่านหินส่วนหัวของตัวรถเนี่ย

ขณะที่โชคดีนะคะชายหนุ่มคนนี้ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
โชคดีมากเพราะว่าคว่ำแบบเรียกว่าเทเก้าสิบองศาฟึบลงไปเลย
ส่วนใหญ่เวลาขับรถมือเดียวแล้วเวลาเราเอื้อมเอื้อมหยิบของหรืออะไรสักอย่างเนี่ย
มือมันตามตัว พวงมาลัยมันล้อเนี่ยยิ่งเวลาขับมาตามความเร็ว
แค่พวงมาลัยหักนิดนึงรถก็ไปตามนั้นแล้วนะคะ

พอยิ่งถ้าหักตกใจแล้วหักกลับมาทันที
ยิ่งพลิก เลย ค่ะ ล้ม แน่นอน ต้อง ระวังให้ดีนะคะ เพราะว่ามัน
ไม่ควรอย่างแรงควรจะไปหาใช่
มันจะหาแบบที่ใส่มือถือเสียบไว้กับหน้ารถ
ถ้าจะ แบบจำเป็น จริงๆ ถูกต้องนะคะที่สำคัญไว้เลยที่ไม่ต้องจับ
ขับดีกว่ามือถือพักบ้างนะคะออกจากจอกันบ้าง

ตอนนี้ดีใจเมื่อกี้กลับมา สองพัน แล้ว ตอนนี้ หนึ่งพันแปดร้อย
มาดูข่าวกันเออนะคะ